คุณผู้ชมครับไปดูเหตุที่จังหวัดบุรีรำกัน
เหตุแทงกันครับคาวงเล่าเลย

เป็นภรรยาที่มาตามสามีกลับบ้าน

ทีนี้ภรรยาโมโหครับ
ใช้มีดแทงสามีกลางวงเล่าเลยนะครับ

มีคนถูกแทงบาดเจ็บบริเวณบ้านเช่าแห่งหนึ่ง
หมู่บ้านลังกาตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรำ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่สว่างจัญญาธรรมสถานบุรีรำ

เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุก็พบชายอายุประมาณ สี่สิบ ปี
นอนอยู่บริเวณหน้าห้องเช่าในสภาพถูกแทงบริเวณหน้าท้องด้านซ้าย
แล้วก็ถูกฟันที่หน้าผากด้านซ้าย
อาการสาหัสแต่ก็ยังรู้สึกตัว
เจ้าหน้าที่ก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรำนะครับ
เพื่อให้คุณหมอช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ทั้งนี้จากการตรวจสอบบริเวณหน้าบ้านเช่าที่เกิดเหตุ
พบรอยเลือดหยดตามพื้น
แล้วก็มีขวดเหล้าขาววางอยู่
จากการสอบถามนายเอ็มสะพานล่าอายุ สามสิบ ปี

ก่อนเกิดเหตุนั้นสองสามีภรรยา
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาเพื่อน
ซึ่งเป็นเจ้าของห้องเช่าตรงจุดที่เกิดเหตุนี่แหละ
จากนั้นสองสามีภรรยาและเจ้าของห้องเช่า
ก็นั่งดื่มเหล้ากันภายในห้อง
กระทั่งช่วงเย็นได้ยินเสียงทะเลาะกันดังมากนะครับ
ตัวของนายเอ็มซึ่งเป็นอยู่แถวนั้น

เห็นคนที่เป็นภรรยากำลังใช้มีดปลายแหลม

แล้วก็ฟันเข้าที่หน้าผากอีกนะครับ
ตัวเขาเองก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปห้ามปราม
ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
เขามาดื่มที่นี่เมียมาตามกลับบ้าน แล้วทะเลาะกันไหม ครับ ทะเลาะกันครับ แล้วเขาใช้อะไร
มีดครับ แทงแทงไปกี่ที น่าจะประมาณ

ทั้งแทงทั้งฟันเลยครับ ตอนนั้นมีใครเข้าไปห้ามอะไรยังไงไหม ก็ไม่มีครับพอดีผมอาบน้ำอยู่ออกมาพอดีก็ก็มาห้าม

ก็บอกว่าสาเหตุที่สามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันนะครับ

แต่สามีติดลมครับ

ใช้มีดปลายแหลมแทงแล้วก็ฟันสามีจนสาหัส
จากนั้นภรรยาก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ซึ่งตำรวจจะได้ติดตามตัวภรรยามาสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ